ดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ตำบลท่าข้ามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรกันหน่อยนะคะ
รถบรรทุกสิบล้อค่ะบรรทุกไม้ท่อนมาเต็มคันจากยาลา
กำลังจะมุ่งหน้าไปส่งไม้ท่อนที่โรงงานแห่งหนึ่งที่สมุทรสาคร
ปรากฏว่ารถเสียตัวเองก็เลยจอดรถไว้ข้างทางถนนเพชรเกษมขาขึ้น
จังหวะที่รอจะให้ร้านซ่อมเนี่ยมันเปิดเนี่ยปรากฏว่ามันเกิดไฟช็อตขึ้นมาส่วนหัวของรถบรรทุก
แล้วคุณเชื่อไหมไฟโหมไหม้ทั้งคันเลยค่ะส่วนหัวนะเฉพาะส่วนหัวนะ
และเหตุการณ์นี้เคราะห์ดีนะคะว่าไม่มีใครเป็นอะไร
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขามาถึงแล้วก็พยายามที่จะฉีดน้ำสกัดเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
นี่คือสภาพรถบรรทุกที่ได้รับความเสียหายนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ขณะจอดอยู่บนถนนสายเพชรเกษมขาขึ้น
กิโลเมตรที่ สี่เจ็ดเจ็ด หมู่ แปด ตำบลท่าข้าม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เทศบาลตำบลวังไผ่เข้าไประงับเหตุเพลิงไหม้
พอไปถึงพบว่าส่วนหัวโดยเฉพาะด้านในเนี่ยเพลิงกำลังโหมไหม้อย่างรุนแรง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามที่จะระดมน้ำฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป
ใช้เวลาไม่นานนะคะ สิบห้า นาทีก็สามารถระงับเพลิงเอาไว้ได้
สอบถามคนขับรถบรรทุกก็คือนายฮามิดดือราแมอายุ หกสิบหก ปี
นายฮามิดบอกแบบนี้บอกว่าขับรถบรรทุก
บรรทุกไม้ท่อนจากจังหวัดยะลาเพื่อนำไปส่งที่โรงงานที่สมุทรสาคร
แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาระหว่างทางเกิดง่วงนอน
ก็เลยไปจอดรถข้างทางและตื่นขึ้นมากะว่าตื่นมาแล้วสดชื่นแล้วจะเดินทางต่อ
แต่ปรากฏว่าพอไปสตาร์ทรถเนี่ยไฟทุกดวงในรถมันไม่ติดไฟหน้ารถก็ไม่ติด
ก็เลยจอดรถรอค่ะรอจนเช้าก็จะซ่อมอะนะ

ปรากฏว่าคือพอไปถึงเนี่ยตอนเช้า ร้านซ่อมเนี่ยมันยังไม่เปิดเขาก็เลยรอ
แต่ปรากฏว่าระหว่างที่รอเนี่ยตัวเองก็ไปนั่งรอที่ม้าหินที่หน้าร้าน
จู่ก็มีควันลอยพวยพุ่งขึ้นมานะคะจากส่วนหัวของรถก็เลยเดินไปดู
พบว่าบริเวณใต้คอนโซลมีประกายไฟก็เลยวิ่งวิ่งรีบไปตักน้ำมามาสาด
ก่อนที่จะตัดสินใจสตาร์ทเครื่องเพื่อขยับรถให้ห่างจากร้านซ่อม
ยังหวังดีนะเพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่ามันเพลิงไหม้ขึ้นมา
เดี๋ยวจะไปติดร้านซ่อมไงแล้วเดี๋ยวจะลุกลามบานปลายนะคะ

ตรงไหนขึ้นตรงห้องเครื่อง
ตั้งในเก๋ง ข้างหน้าในเก๋งอะควันมันขึ้น
ผมว่าไอ้ฟันมาจากไหนฟันฟันไปดูวิ่งไปดู ขึ้นรถไปดูข้างใน
ควันมาออกแล้วดูเห็นไฟอยู่ในกระชังน่ะนี่นี่ติดอยู่ในกระชัง แล้วผมเอาเอาเอา
ขอน้ำ เอาน้ำทีเนี่ยระมันไม่ดับระมันไม่ดับ
ผมขยับรถไปข้างหน้าติดผมสตาร์ทเครื่องยังติดอยู่

ขยับไปข้างหน้าขยับไปจอดตรงนั้นอะ
ความเย็นลุกไหม้ผมก็เอาน้ำมาเติมอีกทีไป
ขึ้นไปข้างบนควันเต็มแล้วนะผมขึ้นไปข้างหน้า
รากอีกรากรากเนี่ยหมายหมดเลย
อืมถ้าพี่แกยังตื่นเต้นอยู่เลยนะ
ท่าทางการแต่ก็พยายามเล่านะ
ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเจ้าของคนขับรถบรรทุกรายนี้
ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเขาแหละ
เพราะว่ารถดับเพลิงของเทศบาลตำบลวังไผ่มาทัน
สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ก็เนี่ยสภาพตามที่เห็นเสียหายหนักๆเนี่ยก็เฉพาะส่วนหัวเท่านั้นค่ะ